ผู้ชายคนหนึ่งนะครับขี่รถจักรยานยนต์พาเพื่อนที่ซ้อนท้ายมาบอกว่านี่เพื่อนผมโดนกระสุนปริศนาลงศีรษะไม่รู้ใครยิงนะครับจะไปส่งโรงพยาบาลแถวลาดกระบังพอดีเจอกู้ภัยระหว่างทางนะครับ
กู้ภัยก็ช่วยเหลือแต่ตำรวจบอกว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่กระสุนปริศนาอ้าวแล้วมาจากไหนผมจะเล่าให้ฟังครับ
ตำรวจสนฉลองกรุงเข้าตรวจสอบเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิตครับปากซอยฉลองกรุง ยี่สิบเก้า นะครับ
มีคราบเลือดติดอยู่ที่หน้ารถใกล้กันพบศพนายฟ้าเรน
ศรีจันอินมีแผลถูกปืนยิงกลางหัวเลยคุณผู้ชมนอนจมกองเลือดอยู่
จุดเกิดเหตุที่ผู้ตายถูกยิงห่างไปสักสองกิโลเมตรได้
ตอนขี่มอเตอร์ไซค์มาตามทางได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
จากนั้นก็เห็นนายฟ้าเลนเนี่ยหน้าคว่ำลงบนมอเตอร์ไซค์ลักษณะนั่งคล่อมอยู่ริมถนนนะครับ
พอไปดูก็เห็นว่าถูกยิงเข้าที่หัวนี่ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์พาฟ้าเรนนะครับไปส่งโรงพยาบาล
พอมาถึงตรงซอยฉลองกรุง ยี่สิบเก้า เอาเจอรถกู้ภัยก็ขอความช่วยเหลือ
นายสมโพธิเกรดดอนอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูเล่าบอกว่า
ตีสามเนี่ยมีผู้ชายขี่รถซ้อนกันมาสองคนครับมาขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นคนเจ็บยังไม่เสียชีวิตนะแต่หายใจแย่แล้วหายใจน้อยแล้วหายใจอ่อนแล้ว
ก็พยายามปั๊มหัวใจแล้วเรียกรถพยาบาลมาเสริมใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
คุณผู้ชมครับปั๊มหัวใจแต่ว่าเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เพื่อนคนเจ็บนะฮะก็ยังคงบอกแบบนั้นน่ะบอกว่าเนี่ยกระสุนปริศนาลองฟังพี่กู้ภัยหน่อยดีกว่า
เขาบอกคนเจ็บถูกยิงมา ผมก็เลยเข้าไปดูคนเจ็บ
ก็เลยเอาพาคนเจ็บลงลงมาเพราะว่าคนเจ็บเฮือกสุดท้ายแล้ว
ผมได้สอบถามคนขับเบื้องต้นที่ผมได้สัมภาษณ์คือว่า
เขาบอกว่าคนเสียชีวิตเนี่ยคือขี่รถไปคนละคันกับเพื่อนผู้ตาย
คนเสียชีวิตเนี่ยได้ได้หลบกระสุนปืนหลบแล้วก็ไม่พ้นก็ถูกยิงเข้าที่ ศีรษะเข้า
คุณผู้ชมตามผมมานะตามผมมานะกระสุนปริศนาหรือเปล่านะ
พี่กู้ภัยยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ตอนพยายามปั๊มหัวใจอยู่นะมีเพื่อนของผู้ตายเนี่ยเป็นผู้หญิงสองคนขี่รถจักรยานยนต์กันมา
แล้วก็เขาก็เลยฝากมือถือ
เขาก็คือกู้ภัยนะฝากโทรศัพท์มือถือของผู้ตายไว้กับเพื่อนผู้หญิงก่อน
ทั้งคู่บอกเดี๋ยวจะไปตามแม่ของคนตายมาดูศพนะแล้วหายไปเลยครับ
เขาบอกเขาพยายามติดต่อเอาโทรศัพท์มาคืนไม่มา
ต้องขู่ถึงสองครั้งถึงเอามาคืนแต่ว่าข้อมูลในโทรศัพท์คุณผู้ชมลบหมดแล้ว
จากข้อมูลของตำรวจพบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกับเพื่อน
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนอีกคนนึงซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
อยู่ใกล้กับซอยฉลองกรุงห้าสิบหกเพื่อนคนนี้หายตัวไปแล้ว
คาดว่าเป็นคนก่อเหตุเพราะจากการสืบสวนพบว่า
มีความขัดแย้งกับข้อมูลที่เพื่อนเล่ามาทั้งหมดไอ้กระสุนปริศนา
ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเนี่ยทะเลาะกันในวงเล่าครับ
แม่ของผู้ตายเนี่ยวันนี้ไปรับศพนะฮะลูกชายจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดลำผักชีแม่ของผู้ตายเล่าบอกว่า
ลูกชายเป็นคนไม่ค่อยพูดหรอกนะก็ไม่รู้ว่าลูกชายมีปัญหากับใคร
แล้วไม่ค่อยกลับเข้าบ้านนานจะกลับมาสักที
เมื่อคืนแฟนของลูกชายเล่าบอกว่าลูกชายถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะแม่
ตกใจมากครับล่าสุดที่เจอลูกก็รู้สึกแปลกๆรู้สึกยังไงครับแม่ครับ
ไม่พูดเลยแต่พูดแต่ว่า ฝากนู่นฝากนี่เหมือนกัน
ฝาก ฝากรถก็ฝาก
สนิทนะแต่เขาไม่ใช่คนช่างพูด

แล้วแต่กรรมของเขาเนอะ
เขาทำไม่ดีกับเราเดี๋ยวความไม่ดีกับเขาเลย เราไม่ต้องไปอาฆาตเขา
ท่านรองผู้ประคับการตำรวจนครบาลสามระบุว่า
ขณะนี้ตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเตรียมขออนุมัติศาลท่านออกหมายจับ
สาเหตุก็นั่นแหละครับทะเลาะกันในวงเล่าฮะ